คุณผู้ชมคะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะหลายๆคน

บ่นเหงากันใหญ่นะคะแต่ว่าจะไม่หนาวไม่เหงาอีกแล้ว
สำหรับคู่นี้เป๊กเปรมนัดและนิวนพัดศร

ที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดของฝ่ายหญิง
เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่ดูบรรยากาศนี่แบบท่ามกลางท้องทุ่งนาบรรยากาศดีมาก
อันนี้เราก็ได้ภาพบรรยากาศมานะคะ
และในวันนี้ค่ะก็ได้เลิกดีนะคะ
เข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสอีกหนึ่งวัน
ซึ่งบ่าวสาวป้ายแดงก็ได้ถือโอกาสแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ

พร้อมกับบอกเล่าความประทับใจ
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
จากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
ออกแบบและตัดเย็บชุดเจ้าสาว
ประธานมาให้สวมใส่ในวันสำคัญของชีวิตค่ะ ทรงถามว่าเจ้าสาวชอบแบบไหนเจ้าสาว
กับเจ้าบ่าวนี่ธีมอะไร แล้วท่านก็จะแบบจัดให้ เต็มหมดเลย แล้วก็ท่านสเก็ตเองด้วย ก็ถือว่าเราก็ภูมิใจครับ เมื่อเช้ายังไม่ตื่นเต้นแต่พอแบบใส่ชุดแล้วแล้วใส่เวลแล้วมันแบบมือไม้มันก็เย็นไปหมดเลย ตื่นเต้นค่ะ แม่ก็ ฝากลูกแม่ที่แม่รักกับผมแล้ว
แล้วผมว่าลูกเราก็จะสบายมากขึ้นกว่านี้ก็อยากจะให้
ยังไม่รีบนะคะช่วงนี้ก็ใช้เวลาในการเที่ยวในการอยู่ด้วยกันไปก่อน
เดี๋ยวเรื่องของลูกเนี่ยมีมาเมื่อไหร่ก็มีมาเอง

ต้องต้องบอกว่าบรรยากาศงานแต่งของเขาในวันนี้เนี่ยมาในธีมอวกาศ
คือที่ร้านนาที่เชียงใหม่เขาบอกว่าจัดในธีมดินสู่ดาว
อันนี้เป็นธีมอวกาศก็เลยเห็นอะไรที่เป็นแบบเงาแว๊บ
เป็นเมทาลิกนิดนึงเยอะนะคะก็แสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่